คราวนี้มาตามคำเรียกร้องตามคำร้องขอว่าช่วย
หน่อยเถอะแล้วก็มา ทำตามสิ่งที่หมอปลาน่าจะถนัด อืม
ที่สุดก็คือมาปราบสัมภเวษี เราเล่าไปเมื่อวานนะคะ ครับ
เหตุการณ์ที่ประจวบคิริขันที่มีเด็กหญิงวัยสิบสอง
ญาติญาติบอกว่าน่าจะถูกวิญญาณเข้าสิง
เพราะว่ามีอาการแปลกแล้วก็อยากจะให้หมอปลามาช่วย
หมอปลาและทีมงานไปช่วยแล้วค่ะ
นี่คืออาการของหนูน้อยวัยสิบสองคนนี้ค่ะ
เหตุการณ์เกิดขึ้นในบ้านหลังหนึ่งที่หมู่บ้าน
เขาเตาที่อำเภอหัวหินจังหวัดประจวบคิริขันนะคะ

นำพระพุทธรูปไปวางเอาไว้บนหัววางไว้ที่หน้าอก
ก็ตั้งใจว่าถ้าเกิดวิญญาณเข้าสิง
ร่างของเด็กวิญญาณจะได้กลัวแล้วก็ออกจากร่างไป
แต่น้องก็ยังกรี๊ดกรีดร้องเหมือนคนขาดสติตลอดเวลา
ญาติก็เชื่อว่าโดนผีสิงแน่เลย

ขี่รถจักรยานยนต์ไปประสบอุบัติเหตุหรือเปล่า
คือมีหลานชายขี่รถจักรยานยนต์
ประสบอุบัติเหตุเสียชีวิตเมื่อสิบพฤษภาคม
เชื่อว่านี่แหละเป็นวิญญาณที่มาเข้าสิ่งหรือเปล่านะคะ
หรือไม่ก็เป็นดวงวิญญาณที่สิงอยู่ในรถจักรยานยนต์หรือเปล่า
เป็นรถมือสองไม่รู้ที่มาที่ไป

เกรงว่าหลานสาวคนนี้จะเป็นอันตราย
นี่ค่ะ ทีนี้ทีมข่าวของเราก็ไปที่บ้านหลังนี้นะคะ
เป็นบ้านปูนชั้นเดียวคนในบ้านบอกว่า รถจักรยานยนต์มือสอง
ที่คาดว่าผีสิงมาด้วยเนี่ยไปจอดเอาไว้ตรงสารเพียงตา
ใต้ต้นโพห่างจากบ้านห้าสิบเมตรนี่ค่ะคือคันนี้คือหลานชาย
ขี่ไปแล้วไปประสบอุบัติเหตุเสียชีวิตเมื่อสิบพฤษภาคม
แล้วไม่แน่ใจว่าวิญญาณคือวิญญาณหลานชายหรือวิญญาณที่อยู่ที่รถ
เพราะรถคันนี้ก็รถมือสอง ก็เนี่ยไปจอดเอาไว้หน้าศาลเลย อืม
เอาไว้นอกบ้านเลยวิญญาณจะได้ไม่มาเข้าสิงหลานสาวครับ
ตั้งแต่พี่ชายอายุยี่สิบสามที่ชื่อว่าพัฒน์เสียชีวิตจากอุบัติเหตุรถจักรยานยนต์
ล้มเนี่ยนะ วิญญาณของในพัฒน์เนี่ยมาสื่อสารกับตัวเองว่า
ประสบอุบัติเหตุเพราะเมา มีเพื่อนซ้อนท้ายกลับมาด้วยสามคน
ในพัฒน์ขี่จู่มีผ้าลอยมาปิดหน้ารถก็เลยเสียหลักล้ม
หัวไปกระแทกพื้นถนนทำให้บาดเจ็บสาหัสและเสียชีวิตนี่
ค่ะเหตุการณ์เนี้ยนี่คือภาพจากกล้องวงจรปิด นี่นะคะ ครับ
แล้วเหมือนกับมีเงาดำมาแฝงร่างของในพัฒน์ก่อนที่
จะเสียชีวิตด้วยคือตอนแรกเจ็บหนักแล้วมีเงาดำอะไร
ก็ไม่รู้แล้วสุดท้ายก็เลยเสียชีวิตนี่นะคะก็ญาติก็เลย
เอารถจักรยานยนต์คันที่เกิดเหตุนะมาไว้ที่บ้าน
ก็เลยไม่แน่ใจว่าดวงวิญญาณตามมาด้วยหรือเปล่าส่วนวิญญาณ
ที่เห็นน้องแง้นนามสมมุติคนนี้นะก็คือเด็กที่ถูก
วิญญาณเข้าสิงอะนะคะเขาบอกว่าวิญญาณที่ที่เขาเห็น
สองร่าง ร่างแรกเป็นผู้ชายอายุยี่สิบสามครับ ก็มี
ดวงตาสีขาวตาเหลือกจมูกโด่งมีผ้าก๊อตพันหัว
ผิวสองสีใส่เสื้อลายลายใส่กางเกงยีนขาสั้น บอกว่า
จะเอาชีวิตคนที่บ้านอีกหนึ่งชีวิตจะได้ไปเป็นตัวตาย
ตัวแทน แล้วก็บอกว่าเขาเองจะได้ไปเกิดไง วิญญาณชื่อ
อะไรไม่ได้บอก แล้วก็ไม่ยอมบอกว่าทำไมต้องมาสิงอยู่
รถจักรยานยนต์นี่วิญญาณสิงห์อยู่ในรถนะคะครับแต่
วิญญาณนี้ยืนยันว่าจะเอาวิญญาณของคนในบ้านไป
จะได้ไปเป็นตัวตายตัวแทน
ว่าเขาจะเอาอีกคนนึงให้เส้นไหว้กันแล้วอะไร
เขาบอกเขาไม่เอากูไม่เอากูไม่กินไม่ต้องมาให้กู
เขาพูดที่หนูได้ยิน คือเขามาเนี่ยเขามาเข้าฝันหนู
หรือว่ามาสื่อสารกับหนู ว่าตอนเช้าคือพูดกับหนู
เลยสุสานหนูเลย บ่อยมาบ่อยตอน เขามาบ่อยไหม ทุกวันอะไรนะ
ว่าถ้าวันพระใหญ่คือว่าหนูจะเห็นเห็นหมดเลยว่า
พอไปทำบุญตอนเช้าก็คือว่าจะเห็นจะเห็นพวก
คนอื่นด้วย เห็น ติก็เลยถามน้องต่อนะคะว่า ถ้ามี
ถ้าน้องคิดว่าวิญญาณสิงอยู่ในรถจักรยานยนต์

ถ้ารถมาอยู่ในบ้านจะรู้สึกอะไรหรือเปล่า

มีนะถ้ารถจักรยานยนต์มาอยู่ในบ้านเนี่ย

เพราะว่าวิญญาณจะเข้ามาในบ้านเหมือนกัน

เข็นรถจักรยานยนต์เข้ามาดูสิ

ร้องไห้แบบอุ้ยนานร้องไห้

คือญาติก็ต้องอุ้มน้องเข้าบ้านนำพระพุทธรูปมาวางไว้บนอก นายอาทิตย์อายุยี่สิบเอ็ดปีเป็นน้องชายของในพัฒน์ที่ขี่รถจักรยานยนต์ไปประสบอุบัติเหตุ โอ้โห
ชีวิตนะคะบอกว่าเนี่ยแผลที่เห็นบนหน้าเนี่ยเกิดจากอุบัติเหตุรถชนเมื่อสามสิบพฤษภาคมนี่ค่ะแผลเต็มหน้าแบบนี้คือก่อนเกิดเหตุน้องแพลวเตือนว่าวิญญาณร้ายจะมาเอาชีวิตในพัฒน์แล้วก็จะมาเอาชีวิตคนอื่น
จนมาเกิดอุบัติเหตุแล้วรอดชีวิตมาได้ก็เลยเชื่อแล้วค่ะ คือผมเชื่อผมว่าผมว่าอาจจะจริงครับ ว่าน้องซื้อได้แล้วเขาแบบเตือนผมไว้ก่อนวันหนึ่งแล้วแต่ทีนี้เหมือนผมสบประมาทอะก็คือว่า แบบอาการเชื่อแบบ
จะเจออุบัติเหตุเขาก็เจอจริงเขาก็เลยเชื่อ ว่าสงสัยจะเป็นจริง ท่านผู้ชมครับ
แล้ววันนี้หมอปลาไปแล้วนะฮะที่ญาติของน้องเขาอยากให้ไปช่วยนะครับ หมอปลาไปจากบ้านที่เพชรบุรีนี่ไปถึงบ้านที่เขาเต่าประจวบคีรีขันธ์ก็ไปดูจักรยานยนต์ก่อนเลย ไม่มีอาการอะไรเกิดขึ้นนะ
นี่ไปจับแฮนด์รถจักรยานยนต์เลย ไม่ได้รู้สึกว่าโอ้โหจะ น้ำตาไหลหาว อาเจียน อะไรพวกนี้ไม่มี เห็นไหมฮะ หมอปลาก็เลยบอกให้ญาติของน้องเนี่ย บอกว่านี่ไม่มีนะไม่มีอาการอะไรเลยนะ คือ อืมเนี่ยก็นิ่งๆเนาะ ค่ะ
ผัสดวงวิญญาณอะไรไม่ได้เลย ขอเจอน้องก็แล้วกัน น้องสิบสองปีเนี่ยนะ ที่
เนี่ยน้องกลับกลายเป็นว่าเหมือนกับน้องกลัวฮะ น้องร้องไห้นะทั้งทั้งที่เอารถจักรยานยนต์ออกจากรั้วบ้านไปแล้วนะ หมอปลาก็เลยเดินเข้าไปนี่ไปสัมผัสไปจับ ค่ะ
มือน้องเพื่อจะดูว่าเออมีวิญญาณสิงร่างหรือเปล่าอยู่ในตัวหรือเปล่า อ่าเดี๋ยวลองดูตรงนี้นะฮะ
น้องเขาพูดอะไรไหมครับ ไม่ได้พูดเลยค่ะ เขาบอกกลัวอย่างเดียวมีคำว่ากลัวหมอปลา กลัวทำไมอะ เฮ้ยหมอไม่ใช่ผีนะเว้ย นี่ฮะคือน้องแบบ ร้องไห้กลัวนี่
บอกกับญาติญาติบอกว่าอ๋อไอ้ดวงวิญญาณที่มันมาสิ่งร่างอะไรน่ะไม่อยู่แล้ว
กลับไปจุดเกิดอุบัติเหตุแล้ว ดวงวิญญาณของพี่ชายใช่ไหม ค่ะ
น้องบอกไปจุดที่เกิดอุบัติเหตุแล้ว หมอปลาเลยบอกไม่เป็นไร
เอาให้ชัดกันไปเลยก็เลยเดินทางไปยังจุดที่เกิดอุบัติเหตุ
เพื่อจะไปตรวจสอบให้แบบทางญาติของน้องเขาสบายใจเลย
ยังมีวิญญาณอะไรอยู่ไหมถนนเพชรเกษมนะฮะตรงนี้นะฮะ
หมอปลามาถึงก็สัมผัสอะไรไม่ได้นี่เอารูปมาด้วยผู้ตาย
สัมผัสอะไรไม่ได้เลยนะทางครอบครัวบอกกับหมอปลา
บอกว่าหลังจากที่ พัดเขารถล้มเนี่ย เขายังเดินมาอาเจียนระหว่างทางด้วยนะ
หลังจากรถล้มนะ หมอปลาก็เดินจนหมดว่าเขาเดินไปตรงไหนอะไรยังไงบ้าง
ก็ไม่สัมผัสสิ่งลี้ลับอะไรเลย ก็เลยบอกว่าครอบครัวสบายใจเถอะนะ
ไม่มีหรอกสัมผัสอะไรไม่ได้เลยแล้วนี่คุยกับเพื่อนของพัฒน์
วันนั้นนั่งซ้อนท้ายจักรยานยนต์มาด้วยกันวันเกิดเหตุ
เขาบอกว่าวันนั้นพัดเขาก็เมานะแล้วฝนตกถนนลื่นด้วยรถก็เลยล้ม
จากนั้นหมอปลาก็เลยเชิญน้องที่บอกว่าถูกวิญญาณเข้าสิงเนี่ยมาถามอีกรอบนึง
ที่บ้านไม่มีบอกมาที่จุดเกิดอุบัติเหตุแล้วก็ยังไม่มีเนี่ยตกลงยังไง
น้องเขาบอกว่าอ๋อวิญญาณมันหนีไปไหนแล้วก็ไม่รู้มันกลัวหมอปลา
นี่น้องเข้ามาด้วยนะบอกมันกลัวหมอ ปลามันหนีไป ไหนแล้วก็ไม่รู้ ไม่ที่หนูสื่อสาร กับพี่พัดคือว่าพี่พั
แต่เอาเป็นว่าตอนนี้หนูสบายใจแล้ว เชื่อว่าจะไม่มีวิญญาณมาเข้าร่างหนูแล้ว
แล้วก็บอกด้วยว่าตัวเองเนี่ย ชอบหมอปลามากนะติดตามผลงานมาตลอดถือว่าเป็นแฟนคลับหมอปลาคนหนึ่ง
ถึงขนาดที่ เห็นที่บ้านตอนที่
หมอปลายังไม่มา แล้วหนูกลัวหมอปลาทำไมลูกตอนอยู่ที่บ้าน ไม่รู้คือว่า
ใจหนูไม่กลัวแต่ว่าเหมือนเหมือนว่าอยู่ดีมันกลัวขึ้นมาแล้วใจเต้นแรง
ก็บอกญาติญาติบอกว่ายังไงต้องดูแลน้องเขาอย่างใกล้ชิดหน่อยนะคือเด็กวัยนี้ก็เป็นวัยรุ่น
อาจจะมีเรื่องของจินตนาการสูงนะ
ต้องการความอบอุ่นจากครอบครัว
เรื่องที่ทักญาติบอกจะเกิดอุบัติ
เหตุแล้วเขาเกิดจริงเนี่ยหมอปลาบอกอาจจะเป็นเหตุบังเอิญมากกว่า สุดท้ายทางครอบ
ครัวเขาก็ฟังแล้วก็เข้าใจนะฮะหมอปลาก็เลยบอกว่าเออยังไง
ถ้าเกิดไม่สบายใจเนี่ยแล้วน้องมีอาการ
แปลกอีกก็บอกได้เดี๋ยวจะมาช่วยดูให้ใหม่ ที่หมอเห็นคลิปหมอเป็นห่วงเห็นมีเอาพระมาตั้งหน้าอก
น้องหายใจไม่ออกคือเป็นห่วงเลยต้องรีบมาก่อน แล้วเวลาแต่น้องนี่สัมผัสได้จริงนะจริงไหมว่าจริงไหมอะเพราะว่าเวลาน้องพูดอะไรเงี้ยน้องพูดเกี่ยวกับพัดพูดตรง

ไม่เคยเห็นเลยนะอันนี้จริง

คือมันต้องมีข้อมูลอยู่แล้ว

แต่มันแบบน้องพูดเป๊ะทุกอย่างเลยนะ

แล้วพี่จำไว้นะครับว่าวิญญาณคนตายเนี่ย
เขาไม่สามารถมาเรียกร้องอะไรได้
เพราะบุญกุศลบาปบุญคุณโทษที่เขาทำไว้

แต่วิญญาณพัฒน์ต้องอยู่โรงพยาบาล
เพราะจุดที่เกิดเสียชีวิตคือโรงพยาบาล
ก็ถือว่านี่เป็นครั้งแรกนะครับท่านผู้ชมครับ

หลังจากเจอมรสุมรุมเล้า
ตั้งแต่สิบเอ็ดพฤษภาคมตอนที่
ไปกับทีมงานไปที่สำนักสงฆ์ของหลวงปู่แสงท่าน
แล้วก็ถูกวิพากษ์วิจารณ์นะครับ
จนต้องกราบขอเข้ามาหลวงปู่แสง

ยอมรับผิดนะกราบขอเข้ามาที่บ้านตัวเองที่ต่อหน้ารูปของหลวงปู่แสง
แล้วก็ขอยุติการเคลื่อนไหวต่างก็ยุติมานานสองสัปดาห์ได้นะครับ
ก่อนที่ล่าสุดไม่กี่วันที่ผ่านมาจะเห็นภาพหมอปลาแล้วก็คุณกันจอมพลังเนี่ย
ไปกราบหลวงพี่น้ำฝนจ้าวาดวัดไผลล้อม เหมือนกับ ไปขอคำปรึกษา
ในการที่จะกลับมาดำเนินการทำงานจัดการกับพระที่นอกรีดปราบอลัชชี
อะไรประมาณอย่างนั้น แล้วก็เนี่ยฮะเป็นครั้งแรกที่ออกมาช่วยเหลือเคส
ที่เขาบอกถูกผีสิงแล้วก็อยากให้หมอปลามาช่วย
ค่ะทีมข่าวของเราก็เลยไปสอบถามหลวงพี่น้ำฝนนะคะ

เกี่ยวกับเรื่องของหมอปลาที่กลับมาอีกครั้งหนึ่ง
ท่านก็บอกว่าการออกมาช่วยเหลือชาวบ้านในครั้งนี้
ไม่น่าจะมีปัญหาอะไรเพราะว่าเป็นความเชื่อส่วนบุคคล
ถ้าบางคนไม่สบายใจเขาก็อยากจะให้หมอปลาไปช่วย
ก็ทำได้ไม่ได้ผิดอะไร
ที่ผ่านมาหมอปลาก็ช่วยด้วยความบริสุทธิ์ใจจริง
เคารพความศรัทธาความเชื่อถือนั่นเองนะครับ ก็ฝากญาติโยมไว้ก็เกี่ยวกับความศรัทธาความเชื่อถือเนี่ยมันก็เป็นบ่อกเกิด
ที่จะทำให้เราเนี่ย ประสบความสำเร็จได้
แล้วก็อาจจะช่วยเราได้อีกทางหนึ่งนั่นเองครับ

ที่หมอปลาจะไปตรวจสอบตามวัดต่างค่ะ
เตือนไปแล้วนะคะว่าควรจะต้องปฏิบัติอย่างไร
ก็ต้องทำตามขั้นตอนให้มันถูกต้อง
ท่านก็เป็นกำลังใจให้หมอปลาในการช่วยเหลือผู้คนนะคะ